สวัสดีครับ กีฬาในช่วงเย็นกับเราสองคนนะครับ
ไปดูควันหลงของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเมื่อวานนี้นะครับ
ส่งท้ายในศึกชิงแชมป์โลกแล้วก็ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายของปีนี้นะครับ
สำหรับทีมชาติไทยแพ้สหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซตนะครับ
ก็ต้องบอกว่าสู้อย่างสุดมันแล้วนะครับแต่ว่าทีเด็ดทีขาดเนี่ย
สุดท้ายก็เป็นสาวสหรัฐอเมริกาที่ดีกว่านะครับก็แพ้ไป
แล้วก็เตรียมเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
รอบที่สองนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาอันดับสามของโลกนะครับ
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยก็สู้ด้วยหัวใจแล้วก็เล่นได้อย่างดี
แล้วก็สู้กับความเก่าพลังของทีมแชมป์โอลิมปิก สองพัน
ไม่ไหวนะครับก็แพ้ไปด้วยสกอร์สองต่อสามเซตยี่สิบห้าต่อยี่สิบ

แล้วก็สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบสามต่อสิบห้า
จบนัดนี้ไทยมีสองร้อยเจ็ดแต้มนะครับเท่าเดิม
แต่ว่าหล่นจากอันดับที่สิบสี่มาอยู่ที่สิบห้าของโลกนะครับ
เพราะว่าแคนาดานั้นเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อสอง เซตในวันเดียวนะครับ
ก็ขึ้นไปอยู่อันดับสิบสี่ของโลกแทน
ทีมชาติไทยก็หยุดเส้นทางไว้ที่รอบสองนะครับ
มีสิบเอ็ดแต้มจบจบที่เจ็ดของกลุ่มนี้
ส่วนที่เหลืออย่างเซอร์เบียสหรัฐอเมริกาตุรกีโปแลนด์
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมต่อไปนะครับ
โดยทีมชาติไทยก็จะเดินทางกลับถึงไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาเที่ยงครึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หลังจบเกมทางโค้ช ด่วน ดนัยศรี วัชระ เมธากุล ถึงเรา จะแพ้ห้าเซตนะครับแต่

ก็ มองว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้สาวไทยพลิกแพ้สหรัฐ
ก็คือคู่แข่งนั้นเปลี่ยนวิธีการเล่น
ตอนที่ตามหลังไทยศูนย์ต่อสองเซตนะครับ
ก็ส่งผู้เล่นตัวสูงมาเล่นกับไทย

ไทยนั้นเล่นผิดพลาดเองด้วยนะครับ
แล้วก็ยืนระยะไม่ได้
ขึ้นนะครับเอาตัวที่บอลตีสูงๆมาเล่นกับเรา เราก็เกิดปัญหามากนะครับ
แต่ต้องชื่นชมนะครับ
ส่วนทางเพียวอัชรพรคงยศนะครับก็บอกว่าดีใจมากๆ
แม้ว่าจะแพ้ในนัดนี้นะครับ

ในแมตช์นี้นะครับก็เพราะว่าทีมชาติไทยนั้น
สู้กันยิบตาจริงนะครับฝั่งสหรัฐเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
รู้สึกว่าเป็นแมชที่ดีมากก็ถือว่าเป็นแมชในความทรงจำ
ของทีมชาติไทยหลายๆคนครับ หนูดีใจมากๆค่ะถึงผลแพ้ชนะเราจะไม่ได้เป็นแบบว่าเราอาจจะไม่ได้ชัยชนะในนัดนี้แต่หนูดีใจกับ การแข่งในแมตช์นี้มากๆค่ะ